เรื่องนี้ค่ะยังตามหากันอยู่แล้วก็ยังไม่เจอยังต้องหากันต่อนะคะ
น้องจุ๊บค่ะนางสาวสุวลัยบุญจันทร์อายุสามสิบหกปี

เห็นผู้ชายคนนึงเหมือนกับเป็นเพื่อนบ้านถือปืนมาแล้วก็พาตัวออกไปครับ
ก็นำตัวเพื่อนบ้านคนนี้ไปสอบปากคำแล้วนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการประกันตัว
แต่เพื่อนบ้านคนนี้ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของการพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตแต่ข้อหาอื่นยังอยู่ระหว่างการตรวจ ดี เอ็น เอ อยู่
แต่เขาปฏิเสธเขาบอกเขาไม่เกี่ยวเขาไม่ได้ลักพาตัวไป
นี่คือน้องจุ๊บนะฮะ ใช่ค่ะยังตามหากันอยู่เขาเป็นเด็กหน้าตาดี
เด็กแล้วสิอายุสามสิบหกแต่ว่าเขาเป็นคนที่พัฒนาการทางสมองช้า
แต่ถามว่าเขาก็พูดจาสื่อสารได้นะรู้เรื่องนะคะ
แต่เขาอาจจะเคลื่อนไหวตัวค่อนข้างช้าอย่างน้องเขาเหมือนกับกล้ามเนื้ออ่อนแรงด้วย
เป็นฝาแฝดอันนี้เป็นแฝดพี่มีแฝดน้องอีกคนนึง
น้องเขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาก็ให้ข้อมูล
แล้วก็พยายามตามหากันอยู่ตอนนี้ยังไม่เจอนะคะสำหรับแฝดพี่คนนี้
ฝ่ายปกครองตำรวจทหารอาสาชาวบ้านเกือบสองร้อยคนยังคงตามหาน้องจุ๊บนะคะ
หายไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบพฤศจิกายนนะคะ
บ้านอยู่ที่หมู่บ้านช่องขุนแก้วอำเภอเมืองชุมพร
ก็ทำทุกอย่างทั้งหลักวิทยาศาสตร์ทั้งความเชื่อทางศัยศาสตร์
ทำพิธีเปิดป่าตามความเชื่อด้วยนะคะ
จุดที่หาเพิ่มวันนี้ก็คือนักประดาน้ำ
งมหาในแหล่งน้ำที่อยู่ใกล้กับจุดที่หาย
นำกำลังเจ้าหน้าที่เดินเท้าค้นหาในรัศมีห้ากิโลเมตรรอบบ้าน
แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวของน้องจุ๊บเนี่ยค่ะให้สุนัขดมกลิ่น

ให้นักประดาน้ำงมตามสระน้ำตามฝ่ายต่างด้วยนะคะ
สาเหตุที่งมไปหาในน้ำก็เพราะว่ามีชาวบ้านเขาฝัน
ฝันว่าเหมือนกับถูกฆ่าผาท้องเอาศพไปถ่วงน้ำ
ก็เลยลองไปหาในน้ำดูตามความฝันน่ะนะคะ ครับ
แต่ยังไร้วี่แววคุณผู้ชมยังไม่เจอนะคะ
นางสาวสุวลักษณ์บุญรอดอายุสามสิบหกปีฝาแฝดของน้องจุ๊บอะค่ะ
เขาบอกว่ายี่สิบพฤศจิกายนตอนที่พ่อกับแม่ออกไปรับหลานที่โรงเรียน
ก็ปล่อยให้น้องจุ๊บกับน้องจิ๊บที่เขาเป็นฝาแฝดกันเนี่ยนะคะ
อยู่บ้านกันสองคน น้องจิ๊บแฝดน้องบอกกับพ่อแม่ว่า
ตอนที่อยู่บ้านกันสองคนนี่แหละค่ะมีผู้ชายที่เป็นเพื่อนบ้านเดินมาหา
ที่เอวพกมีดพระ สะพายปืนยาวหนึ่งกระบอกไว้ข้างหลัง ครับ
มาที่บ้านเอามืออุดปากพี่สาว ลากตัวไปหลังบ้าน
พาเข้าไปป่าบนภูเขาแล้วก็หายตัวไป
น้องจิ๊บแฝดน้องเขาอยู่ในเหตุการณ์ เขาก็ให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ ครับ
วันนี้ค่ะคุณนฤทธบุญนิ่มนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับชาวพม่าสองคนที่เขารับจ้างกรีดยางอยู่ตรงนั้นนะคะ
เขาเล่าให้ฟังนะว่าช่วงประมาณตีหนึ่งคืนวันที่ยี่สิบพฤศจิกายน
ตอนกำลังกรีดยางอยู่เขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง
เป็นเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดเหมือนกับถูกทำร้ายหรือถูกทรมานนะคะ
เสียงร้องมาจากบนภูเขา ได้ยินเสียงร้องอยู่ประมาณสักสิบนาที อืม
คือเสียงดังลั่นป่าเลยนะคะแล้วเสียงก็เงียบหายไป
แล้วก็สักพักก็เสียงดังอีกรอบหนึ่ง
ชาวพม่าสองคนนี้เขาบอกว่าตอนนั้นก็คุยกันนะว่าเอ๊ะ
มีใครถูกทำร้ายหรือเปล่าอะทำไมร้องนานขนาดนี้

สองคนนี้เขาบอกกับทีมข่าวของเราว่าหลังจากได้ยินเสียงร้อง
เขาก็รีบกลับไปที่พักแต่เขาไม่ได้ออกตามหา

แต่เสียงร้องที่ได้ยินเขาก็บอกว่าเป็นเสียงผู้หญิงนะคะ

อันนี้มันเหมือน ทรมานมันเจ็บ

เสียงไม่ใช่เป็นผู้หญิงเสียงแก่

อันนี้มันเป็นเสียงอ่อนก็ไม่ใช่
มันเป็นผู้หญิงสาวเลยผู้หญิงสาวเลยครับ

มันทรมานอยู่อะพี่ ก็เลยผู้หญิงแน่นอน

มันดังมากเลยผมบอกว่าเออประมาณสิบนาทีแล้วทำไมไม่ไม่มีใครมาช่วยเลยอะ
ผมก็บอกน้องเลยลองไปดูไหม
น้องก็บอกว่าน้องไม่กล้าไปดูครับ
อันนี้ตามคำบอกเล่าของคนงานรับจ้างกรีดยางแถวนั้นนะ

ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเสียงที่เขาได้ยินจะเป็นเสียงของใคร
เพราะเขาไม่ได้เห็นไงแต่เขาได้ยินออกมา
คืนวันที่น้องจุ๊บหายไปจากบ้านที่มีผู้ชายพาไปนะครับ
คือถ้าไล่เรียงตามไทม์ไลน์การหายตัวไปของน้องจุ๊บเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
พฤศจิกายนนะวันนั้นก็คือมีผู้ชายมานำตัวไปจากบ้าน
ถ้าตามที่จิ๊บฝาแฝดผู้น้องบอกนะฮะ
พฤศจิกายนที่บ้านก็เลยไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองชุมพร
ซึ่งเป็นเจ้าของท้องที่บ้านของน้องนะครับ

เจ้าหน้าที่กว่าร้อยนายก็มาช่วยกันปูพรมค้นหาตั้งแต่วันนั้นเลยนะครับ
หายังไงก็ไม่เจอ นะครับ ค่ะ
มาหากันแบบโอ้โหทุกพื้นที่อะในระแวกเกิดเหตุอะ

ทางบ้านก็เริ่มปรึกษา หมอดูร่างทรงต่างแล้ว
พฤศจิกายนที่บ้านก็ทำพิธีเปิดป่า
ตามที่มีหมอดูแนะนำมา
รวมทั้งเจ้าหน้าที่ก็ยังปูพรมค้นหาอยู่ นะ ค่ะ
มาวันนี้คือไอ้สองวันที่ผ่านมายี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยหาทางบก
วันนี้ยี่สิบสี่พฤศจิกายนหาในน้ำเพิ่มด้วย ใช่

แต่ก็ยังไม่เจอนะฮะห้าวันแล้วนะครับที่น้องจุ๊บหายไปนะครับท่านผู้ชมครับ
พ่อกับแม่บอกว่าตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับนะทุกวันนี้
ขึ้นมาก็มีความหวังว่ายังไงต้องหาลูกให้เจอ
หวังว่าลูกเนี่ยจะออกมาจากป่าแล้วกลับมาที่บ้านอะนะ
พยายามทุกทางแล้วไปหาหมอดูก็แล้วหมอดูไปหาหลายคนก็พูดไม่เหมือนกัน
บางคนบอกว่าจุ๊บถูกลักพาตัวไปตอนนี้ถูกจับไว้ใต้ต้นไม้ใหญ่
บางคนบอกว่าจุ๊บถูกผ่าท้องเอาไส้ออกไปแล้ว เอาหินถ่วงน้ำร่างจมอยู่ใต้น้ำ
คือพ่อบอกว่าไม่รู้จะเชื่อใครแต่ก็มีความหวัง
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยยังมาช่วยกันหาอย่างเต็มที่อยู่
วัน มาเคยได้กินกินนักช้อนได้มัน

แบบว่า มันเคยอยู่คนเคยอยู่
ซุปเปอร์วิ่งวอน ถ้าเป็นได้ให้มาพอ

คุณพ่อชิงเชื่อไหมครับว่าลูกยังมีชีวิตอยู่
ในจิตใจนี่ ว่าอย่างอยู่
ลูกเอ้ยกลับมาแม่ แม่ยังรอรู้ทุกเวลา
เดี๋ยวพอมืดนี่ก็ไปรอแล้ว
ว่าชาวบ้านอยู่กันนี่กันนี่มาแต่หนัง

งเขาทิ้งรู้ไว้

ทุกวันนี้นอนไม่หลับรอลูกอย่างเดียวเลย รอ

มีแค่ น้องจิ๊บที่เป็นแฝดผู้น้องนะฮะ
ที่เห็นอยู่คนเดียวแล้วก็เล่าเหตุการณ์เนี่ย
บอกว่าเนี่ยจุ๊บมีผู้ชายที่เป็น
ผู้ชายในระแวกแถวบ้านนี่แหละ

พาไปตรวจสอบสอบปากคำแล้วนะฮะ

มีอาชีพเข้าป่าหาล่าสัตว

ก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องของอาวุธปืนที่พกเอาไว้นะครับ

นิติวิทยาศาสตร์อะไรพวกนี้นะครับ

จิ๊บนี่คือน้องสาวฝาแฝดของน้องชุบ

อยากจะไปถามว่าเออแล้วตกลงวันนั้นมันเป็นยังไงกันแน่

นะครับเพราะว่าเขาก็ปฏิเสธอยู่แล้วนะ

นะครับแต่ที่บ้านล็อกนะฮะ

บอกว่าพี่ชายอะได้ประกันตัวออกมาแล้ว ค่ะ

ที่บ้านนี่แบบโอ้โหเครียดเครียดหนักมาก

พี่ชายยืนยันว่าไม่ได้ทำนะ
ส่วนตัวเขาก็เชื่อว่าพี่ชายไม่ได้ทำ
แล้วพี่ชายเขาก็ยืนยันกับเขาตลอดว่า
ไม่มีส่วนรู้เห็นอะไรด้วยกับเหตุการณ์นี้เลย
ถ้าจริงก็คือเราก็ยอมให้พาไป

เพราะเราก็อยากจะรู้ความจริง
พี่ฝุกเนี่ยใช้คาถาอาคุม

ว่าพี่ชายหนูจะไปเรียนมาจากไหนล่ะ

เขาร้องไห้ไปเยี่ยมเขาเขาก็ร้องไห้
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอืมส่วนแม่
ของในคลุกนะคะก็ยืนยันว่าลูกชายไม่ได้พัก
ไม่ได้ลักพาตัวน้องจุ๊บไปแน่นอน

ลูกชายตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย

เจอเรื่องแบบนี้กลัวว่าจะซุดเลย
แต่ก็เชื่อมั่นในตัวลูกชายนะคะแม้

ที่มีคนคอรหาที่ลูกชายตกเป็นผู้ต้องสงสัย

ครับ ไม่เคยสร้างประวัติเลยที่ประเทศเสีย ครับ แล้วเรือแม่นี่นะจะไม่เรือไม่จะ
ไม่โทรหากับแม่ไม่เคยว่าเคยเกี่ยวกับแม่เลย เป็นคนกินเหล้า

แม่อายุที่ทิพย์อย่างปุ๊บรู้รู้เลยปุ๊บก็
ยานั้นสูบแต่เหล้าไม่กิน ไม่ไม่
ไม่กินแล้ว เที่ยวก็ไม่เที่ยวด้วย นั่นไม่จำเป็นเลยไม่ไปไหน

ไม่เคยใช้เลย ไม่ ไม่ใช่เสียใจแต่ แต่ลูกเราผิดไม่เสียใจเลยไม่ไม่ลูกไม่ผิด อ่าก็